ที่จะเจอสองเกมระหว่างเนปานกับทางสุรินามเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่า
มันก็คือแนวทางแหละครับที่จะได้ไปดูวิธีการเล่นเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ทางเนปานก็อยู่ในโซนเดียวกับเมาดีฟแล้วก็ศรีลังกาด้วยนะครับ
คู่แข่งในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับซึ่งความเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ย
สองนัดนะครับเนปานอันดับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของโลกวันที่ยี่สิบสี่มีนานะครับ
แข่งกันแล้วก็เจอสุรินาม ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ก็จะเป็นการเตรียมทีมก่อนแข่งขัน
แนวทางการเล่นคงไม่ต่างกันมากก็เป็นตัวอย่างในกรณีศึกษาด้วยส่วนคู่แข่ง
สำคัญในรอบ ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับเจ้าภาพอุสเบย์เอง
แข็งแกร่งอันดับเหนือกว่าไทยจะพยายามเตรียมทีมให้ดีที่สุด
ซึ่งสุรินามก็เป็นทีมที่ร่างกายแข็งแกร่ง
หลายคนเล่นในยุโรปเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทดสอบทีมเลยครับ
ครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับโปรแกรมของฟุตบอลทีมชาติไทย
ชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ ในเดือนมีนาคม ห้า นัดถ่ายทอดสดทาง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ เอ เอส เพ นะครับ ยี่สิบสาม มีนาคมเวลา ห้าทุ่มนะครับ
ดูไบครับไทยชุดยูยี่สิบสามพบกาต้ายี่สิบสี่มีนาคมเวลาหนึ่งทุ่ม
ดูไบครับพบจีนนะครับยี่สิบเจ็ดมีนาคมเวลาหนึ่งทุ่ม
ศึกดูไบครับสองพันยี่สิบสองนัดจัดอันดับครับ
มีสี่สิบแต้มพบเชียงรายทีมอันดับสามที่มีสี่สิบเอ็ดแต้ม
ก็ถือเป็นการไม่ชนะคู่แข่งเป็นนัดที่ห้าติดต่อกันแล้ว
ที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนแกนหลักอย่าง

ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายถ้วยลิกครับ
ผลงานห้านัดเนี่ยทุกรายการเชียงรายไม่แพ้ใครนะครับ
เกมนี้ไม่มีผู้เล่นหลักติดโทษแบน
แต่ว่ายังต้องเช็คฟิตทางศิวกรเตียตระกูล

พร้อมนะครับฟิลิเป้อโมริมแล้วก็เกตเตอร์ซัน
ทั้งคู่เคยพบกันมา สิบเก้า นัดทุกรายการ
นัดล่าสุดเล็กแรกที่พบกันนะครับ

แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้เวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
ประจวบพบกับราชบุรีนะครับ
ดูเรื่องราวดีของวงการฟุตบอลไทยครับพี่เจม
เมื่อบรรดานักเตะดังเลยนะครับ

เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือทางเจ้าเบนซ์ศิวเมธนุสรนะครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์
ทั้งกระดูกนิ้วมือนิ้วเท้าขวาแตกหัก
ที่ศีรษะมีบาดแผลชะกันยาวลึก

แล้วก็ส้นเท้ามีแผลต้องทำการผ่าตัด
เพื่อยิงเหล็กใส่นิ้วเท้าแล้วก็นิ้วมือ
ทางทีมแพทย์จะมีการผ่าตัดใหญ่อีกสองครั้งนะครับก็นักเตะชื่อดังก็คนนี้แหละครับ
อุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
นำออกมาประมูลเปิดประมูลราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ
จะปิดการประมูลวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา หกโมงเย็นนะครับ
ราคาตอนนี้ที่เช็คล่าสุดก่อนที่จะมาเล่าข่าวนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้ว
โอ้โห มันคือมันแพงครับคนเล่นเสื้อจะรู้ดีว่ามันเป็นสีพิเศษนะครับถือว่า
สีนี้เพราะว่ามันมันไม่ได้มีใส่แข่งง่ายๆมันทำมาโหราคาได้เยอะเลยนะเนี่ย
ครับส่วนอีกคนนึงครับก็เป็นทางฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็โพสต์ เฟซบุ๊ก นำเสื้อแข่งชุดคว้าแชมป์
อาเซียนคลับ สองพันยี่สิบ นะครับออกมาประมูลเพื่อนำรายได้ไปช่วยเสวเมธด้วยเช่นกันนะครับ
ตอนนี้ชัดชัยเองก็กำลังอยู่ระหว่างพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายขาดนะครับ
ก็ยังไม่สามารถช่วย บี จี ได้ในเวลานี้นะครับก็จะขอปิดประมูลเสื้อในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สองทุ่มนั่นเองนะครับ
ก็ล่าสุดนั้นผลลงโทษออกมาแล้วนะครับทางพลตำรวจโท
อำนวยนิมโนประธานคณะกรรมการสอบสวนจรรยาบรรณนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนั้นก็
ลงนามคำสั่งตามที่คณะกรรมการสอบสวนได้เสนอบทลงโทษไปนะครับ
บทลงโทษก็ ออกมาแล้วนะครับห้ามทางอิสราเอลนั้น
ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นเวลาสามปีด้วยกัน
มีคำสั่งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ อะก็
ฟุตบอลทุกรายการนะครับตั้งแต่ฟุตบอล ทีสี่
ยาวมาจนถึงทุกรายการเลยฟุตบอลถ้วยฟุตบอลลีกอะไรอย่างนี้
ก็หายไปสามแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าโทษแบนที่ที่ต้องเพิ่มเติม
ในส่วนของการที่ไปทำร้ายร่างกายตรงนั้นเนี่ยจะมีแยกหรือเปล่า
นั่นหมายความว่าสามปีถ้าเกิดว่าจะต้องกลับมาเล่นเนี่ย
อาจจะต้องมีโทษแบนเพิ่มเติมสโมสรที่จะเซ็นไปนะครับ
ก็จะไม่ได้ใช้งานด้วยกี่นัดก็ว่ากันไปนะครับ
อันนี้ก็คือทั้งหมดของข่าวกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ